คุณผู้ชมอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวอดีตพระพุทธอิสระออกมาเปิดเผย
ว่าได้มีการพูดคุยกับบินบรรลือฤทธิ์ด้วยนะคะ
ถึงกรณีที่จะนัดใส่เสื้อเหลืองแสดงความจงรักภักดีที่วัดพระแก้ว
ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
ส่วนทางด้านของคุณบินเนี่ยก็ออกมาบอกเองนะคะ
ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง

นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระเนี่ย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมบอกว่า
คุณบินบรรลือฤทธิ์โทรมาหาก็เลยให้กำลังใจพร้อมขอบคุณ
ที่ช่วยกันออกมาปกป้องสถาบัน

ก็บอกกับบินไปว่าได้ยินมาว่า
ประกาศชวนให้แฟนคลับสวมเสื้อชมพู
มาเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่วัดพระแก้ว

ก็เลยได้ร้องขอไปว่า
เพื่อให้การเข้าเฝ้าเป็นการแสดงพลังของผู้จงรักภักดี
ก็ควรสวมเสื้อสีเหลือง
และในเวลาต่อมาค่ะทราบว่าบินบรรลือฤทธิ์เนี่ย

เปลี่ยนจากเสื้อสีชมพูมาเป็นเสื้อสีเหลืองนะคะ
จากนั้นมีคำเตือนออกมาอีกหนึ่งคน
จากนายสมบัติบุญงามอนง

อันนี้ก็เป็นทวิตที่ออกมาจากนักกิจกรรมทางการเมือง
ทีนี้เมื่อเมื่อวานเนี่ยค่ะตอนสักประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของกรณี
ที่ได้มีการคุยกับอดีตหลวงปู่พุทธอิสระด้วย
คือตอนแรกนายสุวิทย์หรือว่าอดีตหลวงปู่พุทธอิสระ
บอกว่าคุณบินโทรมาหาใช่ไหม
แต่คุณบินก็บอกว่าจริงผมไม่ได้โทรไปหา
คือจริงผมไม่ได้โทรไปหา
แต่ว่านี่นะครับมีเหมือนลูกน้องเนี่ย
ถือโทรศัพท์มาให้ผม แล้วบอกว่า ค่ะ
มีสายโทรเข้ามาจากนายสุวิทย์
หรืออดีตหลวงปู่พุทธอิสระ นะฮะผมก็เลยรับสายไป ค่ะ
ก็เลยมีการรับสายพูดคุยกัน
คุณบินบอกแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ความยาวในการไลฟ์ที่เห็นสักประมาณเจ็ดนาทีได้
หลักใหญ่ใจความเลยมีการยืนยันเสียงแข็งเลยค่ะ
พร้อมกับขอสาบานว่าการที่ตัวเขาเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว

ไม่มีคนของรัฐบาลอยู่เบื้องหลังครับ
เจตนารมณ์คือการต้องการแสดงพลังของความจงรักภักดี
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้านด้านนี้เลยนะฮะ
แล้วก็ไม่เคยเจอท่านพุทธอิสระ
แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะออกมาวันที่หนึ่งด้วย

ตอนนี้หลายคนทุกคนอยากให้ออกมานะครับ
มาเป็นกำลังใจนะครับให้กับ พระเจ้าอยู่หัวของเรา
ใครก็แล้วแต่ออกมานะครับ
ผมเห็นด้วยแค่แค่นั้นเองที่ผมคุย
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับทางกองทัพของใครอะไรทั้งนั้น
แม้แต่รัฐบาลของคุณประยุทธ์ผมไม่เคยเกี่ยวข้องกับรัฐบาล
ถ้าผมออกมาทุกวันนี้เพื่อเรียกร้องพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
ออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้ามีนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์อยู่ขอให้ผมชิบหาย
ขอให้ผมมีอันเป็นไปเจ็ดชั่วโคตรไม่มีใคร อยู่เบื้องหลังผมทั้งนั้น

สิ่งที่ผมใส่อยู่หลวงปู่ทวดเนี่ย ผมกล้าสาบาน
เพราะฉะนั้นอย่ามาเล่นสกปรกกับผมอย่าผมไปโยงเข้าการเมือง
นี่นะครับก็ปฏิเสธนะผมไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง
แล้วก็คุณบินบอกก็รู้สึกไม่สบายใจ
เรื่องที่นายสุวิทย์หรืออดีตพระพุทธอิสระเนี่ย

คือคุณบินบอกว่าไม่เคยเจอกับอดีตพระพุทธอิสระนะ
แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมมีคนเอาเบอร์ของอดีตพระพุทธอิสระมาให้

ทีนี้คุณบินได้เบอร์มา ค่ะ

สรุปโทรไปนะโทรไป
แล้วก็คุยกับอดีตพระพุทธอิสระ
ก็ทราบว่าท่านเนี่ยอยากจะมาด้วยวันที่หนึ่งพฤศจิกายน คุณบินก็บอกไปก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็อยากให้ประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จกันเยอะๆเท่านั้นเอง ผมพูดกับอดีตพระพุทธอิสระเป็นค่ะ อ๋อ
เท่านั้นเองแต่ตอนนี้มันถูกโยงไปแล้ว

คุณเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียกร้องปกป้องสถาบัน
คนอยู่ข้างเดียวกับเรื่องของการเมืองความรุนแรงอะไรอย่างนี้นะฮะ
คุณบินยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับกองทัพและรัฐบาลเพราะอะไร
เพราะตอนนี้คนโจมตีเอาภาพของคุณบิน
ที่เคยไปถ่ายภาพร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เอามาแชร์กันบอกว่านี่แหละ
โอ้โห ก็เป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะ

พลเอกประยุทธ์อะไรเนี่ยคือคำวิพากษ์วิจารณ์
คือคุณบินก็บอกว่านั่นเป็นภาพเก่า
สมัยเมื่อไปช่วยเรื่องน้ำท่วมนะครับ
แล้วก็ตอนที่ผมไปรายการที่ถ่ายท่อสดในช่องห้าจำได้ไหม

คือตอนนี้มีคนโยงผมไปเรื่องการเมืองหมดแล้ว
มีคนโยงมาเล่นสกปรกกับผม
หาว่าพลเอกประยุทธ์เอาเงินมาให้

หรือว่าทำบุญหรือว่ารับบริจาคอะไรอย่างนี้
เป็นเงินของผมกับประชาชนที่มาบริจาค
แล้วก็เอาไปช่วยไปส่งต่อให้กับชาวบ้าน
ก็มาชี้แจงให้ได้เข้าใจกันนะคะว่าเป็นมาอย่างไร

คุณบินเองก็ออกมาช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการออกมาแก้ในส่วนของที่มีการโจมตีกันด้วยนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นก็คือบอกว่าเนี่ยเป็นปีศาจในคราบนักบุญ
ทำตัวเป็นนักบุญจากทุนชาวบ้าน เออ
คุณบินได้ยินแบบนี้ก็บอกว่าชอบนะฉายานี้
มากนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ก็เพราะพี่น้องไว้ใจ
ก็เลยมอบเงินให้เพื่อส่งต่อกับผู้ที่เดือดร้อนไง ครับ

ก็ชาวบ้านเขาไว้ใจผมไงศรัทธาในตัวผมไง
เขาถึงเอาเงินมาให้ผมเป็นสะพานบุญไปให้กับคนนั้นคนนี้ไง
ขอบคุณมากครับฉายานี้ผมชอบครับ
นักบุญทุนชาวบ้าน แล้วแต่ละเดือนแต่ละเดือนทุนผมก็มีกี่แสนรู้ไหมครับ
ที่ผมต้องควักเงินตัวเองออกไปช่วยด้วย
นี่คือสิ่งที่คุณบินไลฟ์นะฮะแล้วก็คุณบินเนี่ยก็ยังเชิญชวนในการเฝ้ารับเสด็จนะฮะ
ในหลวงและพระราชินีในโอกาสที่ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวที่วัดพระศรี
รัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนตอนห้าโมง สามโมงเย็นนะครับ
แล้วก็พระองค์ท่านจะเสด็จเวลาห้าโมงเย็นนะฮะนี่ที่คุณบินบอก
แต่ว่าตอนแรกที่บอกไปว่าให้สวมใส่เสื้อสีเหลืองหรือสีชมพูมา
คุณบินไลฟ์สดเมื่อวานนี้ล่าสุดบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อสีเหลืองสีชมพูก็ได้
เพราะพี่น้องประชาชนบางท่านไม่มีเสื้อทั้งสองสีขอให้ใส่สีอะไรมาก็ได้ยกเว้นสีดำ

นั่นแหละคือสีที่แสดงความจงรักภักดี
เราไม่มีสีนะฮะ
นี่ก็เป็นล่าสุดนะฮะที่คุณบินโพสต์
แล้วก็ประเด็นเรื่องของการชุมนุมเรื่องของการเมือง
ตำรวจไปควบคุมตัวคุณเพนกวินคุณรุ้งแล้วก็คุณไม้

นี่กำลังตรวจสอบกันอยู่นะครับ